กลับมาในช่วงนี้นะครับเราจะทำตามสัญญาสัญญิงสัญญากันเอาไว้ในเบรกที่แล้ว
ไม่ได้สัญญาอะไรจริงจังขนาดนั้นสัญญาว่าจะไปดูหินประหลาดสีดำคุณผู้ชม
คือพี่โชเฟอร์แท็กซี่คนนี้เขาเก็บหินประหลาดนี้มากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ครับ
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าหินนี้มันคืออะไรเดี๋ยวเราไปช่วยกันพิสูจน์กันหน่อยว่ามันคือหินอะไรกันแน่คุณผู้ชม
นี่ค่ะก้อนใหญ่กลมเนี่ยนะคะคือหินประหลาด
เจ้าของก็คือนายสมพงศ์สมใจดีค่ะอาชีพขับรถแท็กซี่
ลุงสมพงศ์เนี่ยบอกว่าได้รับหินก้อนนี้มาจากพ่อของภรรยาให้มาบอกว่าเป็นหินที่ตกมาจากฟ้าอะไรเนี่ยค่ะ
ก็ไม่ได้สนใจแต่ก็เก็บรักษามานานกว่ายี่สิบปี
ลักษณะของหินก้อนนี้คือมีสีดำแล้วก็แข็งมากมากครับ
โดยนายสมพงศ์นี้นะคะก็นำหินนี้ไปที่ร้านทำหยกบนดอยสุเทพเพราะว่าขับผ่านบ่อยๆอะค่ะ
ก็เลยอยากจะให้เขาพิสูจน์หน่อยว่ามันคืออะไรกันแน่เนี่ย อืม
พอไปถึงที่ร้านนะคะทางร้านก็ได้เจียดู
ปรากฏว่าข้างในเนี่ยมันก็เป็นสีดำทั้งก้อนเลยนะคะ
แต่ก็ยังไม่รู้แหละว่ามันคืออะไรมันจะเป็นหยกดำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
แต่พอได้มีการเจียดูแล้วนะคะช่างบอกว่าพอเจียลงไปครั้งแรกปุ๊บ
มันเป็นสีขาวจากแรงขัดของเครื่องค่ะ
แต่พอสักพักมันก็เป็นสีดำทั้งก้อนเหมือนเดิมอืม
ก็เลยแบบอุ๊ยสงสัยว่ามันคืออะไรแต่ช่างเจียหยกก็บอกนะว่า
ซึ่งนายสมพงษ์คิดว่าหินก้อนนี้นะคะน่าจะเป็นอุกาบาทที่ตกมาจากฟ้า
แล้วมันก็เหมือนเผาไหม้ไม่หมดนะคะตกมาเป็นก้อน
ก็เลยคิดว่าจะเอามาเก็บไว้เป็นสมบัติตกทอดให้กับลูกหลาน
เป็นปริศนาต่อไปแบบนี้แหละค่ะว่ามันคืออะไรกันแน่

สามารถไปให้กรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ช่วยตรวจสอบก็ได้ว่าตกลงแล้วหินก้อนนี้มันคืออะไร
เพราะว่ามันก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะบางอย่างมันก็อาจจะเป็นนินหรือเปล่า

ก็เป็นหินที่ได้รับการสืบทอดตกทอดกันมานะครับ